โจโลเนี่ยประเด็นของโจโลคือ มีหมายถึงสองหมายแต่ทำไมเข้ามาประเทศไทยได้
จะสังเกตนะครับว่าเขาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยยี่สิบเจ็ด นะครับ ปีห้าหกเขาเข้าออกเนี่ย
สี่ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสิบพฤษภาคมหกหนึ่งแต่ออกไปวันที่สิบสามพฤษภาคมหกหนึ่ง
จะสังเกตนะครับหมายเขาเนี่ยมันมีมาก่อนวันที่ยี่สิบเก้า
เมษาหกสอง เพราะฉะนั้นในระบบของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ก่อนหน้านั้นยังไงก็ตรวจไม่เจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังต่ออยู่ที่คดีใหญ่ระดับโลกนะคะ

ในประเทศไทยก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าเราเอาจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่ทางทีมงานได้คุยกับโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ทางโฆษกรัฐบาลนะคะอาจารย์นรมนก็บอกว่า
ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของสามหน่วยงานที่จะตอบคำถามเหล่านี้นะคะ
ก็คือแบ่งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ราชธรรมเมื่อวานนี้เราคุยกับท่านอธิบดีกรมราชธรรมไปแล้วนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานก็คือ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็คือสตมนะคะ
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นภาพข่าวไปก็จะเห็นได้ว่าก็ทำมานำเสนอถึงที่มาที่ไป
เรียงวันที่เรียงเวลาว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
เพื่อเป็นการอธิบายสิ่งที่คุณพันนิกาของอดีตพักอนาคตใหม่ออกมาพูด
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าการที่คนที่มีหมายแดงติดตัวเดินทางเข้าออกในประเทศไทยอยู่หลายครั้ง
ทำไมถึงทำได้มีการให้ความช่วยเหลือกันไหมหรือว่าเป็นแค่ลักษณะ
อันนี้ที่ฉันสรุปเองนะคะเธอไม่ได้ใช้คำนี้นะคะ
หรือว่าเป็นลักษณะที่ต้องสงสัยว่ามันมีการเรียกรับสินบนส่วนบุคคลในระบบเล็ก
วันนี้ค่ะเราก็เลยเชิญมาซึ่งก็มาค่ะหลังจากที่ให้ข่าวแถลงข่าวไปแล้วนะคะ
เราเชิญสองท่านในรายการเดี๋ยวในระหว่างรายการ
ก็จะมีการโทรศัพท์คุยนะคะกับคุณพันนิกาด้วยนะคะ
เผื่อมีประเด็นที่มีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
จะได้คุยในเวลาแล้วก็เวทีเดียวกันนะคะ
ท่านแรกในรายการของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
พลตำรวจตรีชูชัดทารีฉัด
อีกหนึ่งท่านคือรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
พันตำรวจเอกเชิงรนริมพดีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ตอนแรกดิฉันก็นึกว่าดิฉันก็น่าจะได้ข้อมูล
ค่อนข้างละเอียดแล้วจากการแถลงข่าวของคุณพันนิกา
พอสตมทำมาดิฉันว่าละเอียดกว่าเขาแถลงอีกนะคะ
ตั้งใจใช่ไหมคะคือมันมีข้อมูลบางส่วนที่คุณพันนิกาอาจจะไม่ได้มี
แต่ว่าเชื่อมโยงกันกับข้อมูลที่สตมมี
แล้วก็น่าจะอยู่ในเรื่องเดียวกันถูกไหมคะท่านรอง
โจโลเนี่ยประเด็นของโจโลคือมีหมาย
สองหมายแต่ทำไมเข้ามาประเทศไทยได้ ก็สังเกตนะครับว่าเขาเข้ามา
ยี่สิบเจ็ด นะครับ ปีห้าหกเขาเข้าออกเนี่ย
สี่ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสิบพฤษภาคมหกหนึ่ง
ออกไปวันที่ สิบสาม พฤษภาคม นะครับ จะสังเกตนะครับ
หมายเขาเนี่ยมันมีมาก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสอง
เพราะฉะนั้นในระบบของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก่อนหน้านั้นยังไงก็ตรวจไม่เจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังต่ออยู่ที่คดีใหญ่ระดับโลกนะคะ
แล้วก็ถูกเปิดไป ในประเทศไทยก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าเราเอาจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่ทางทีมงานได้คุยกับโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ทางโฆษกรัฐบาลนะคะอาจารย์นรมนก็บอกว่า
ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของสามหน่วยงานที่จะตอบคำถามเหล่านี้นะคะ
ก็คือแบ่งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะราช
เมื่อวานนี้เราคุยกับท่านอธิบดีกรมราชธรรมไปแล้วนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานก็คือ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็คือสตมนะคะซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นภาพข่าวไป
ก็จะเห็นได้ว่าก็ทำมานำเสนอถึงที่มาที่ไป
เรียงวันที่เรียงเวลาว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
เพื่อเป็นการอธิบายสิ่งที่คุณพันนิกาของอดีตพักอนาคตใหม่ออกมาพูด
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าการที่คนที่มีหมายแดงติดตัว
เดินทางเข้าออกในประเทศไทยอยู่หลายครั้งทำไมถึงทำได้
มีการให้ความช่วยเหลือกันไหมหรือว่าเป็นแค่ลักษณะ
อันนี้ที่ฉันสรุปเองนะคะเธอไม่ได้ใช้คำนี้นะคะ
หรือว่าเป็นลักษณะที่ต้องสงสัยว่ามันมีการเรียกรับสินบนส่วนบุคคล

คือก็คิดได้สารพัดสำหรับการตั้งข้อสังเกตนี้
ของคุณพันนิกาอนาคตใหม่นะคะ
วันนี้ค่ะเราก็เลยเชิญมา
ซึ่งก็มาค่ะหลังจากที่ให้ข่าวแถลงข่าวไปแล้วนะคะ
เราเชิญสองท่านในรายการเดี๋ยวในระหว่างรายการ
ก็จะมีการโทรศัพท์คุยนะคะกับคุณพันนิกาด้วยนะคะ
เผื่อมีประเด็นที่มีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
จะได้คุยในเวลาแล้วก็เวทีเดียวกันนะคะ
ท่านแรกในรายการของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
พลตำรวจตรีชูชัดทารีฉัด
อีกหนึ่งท่านคือรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
พันตำรวจเอกเชิงรนริมพดีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ตอนแรกดิฉันก็นึกว่าดิฉันก็น่าจะได้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดแล้ว

พอสตมทำมาดิฉันว่าละเอียดกว่าเขาแถลงอีกนะคะ

คือมันมีข้อมูลบางส่วนที่คุณพันนิกาอาจจะไม่ได้มี
แต่ว่าเชื่อมโยงกันกับข้อมูลที่สตมมี
แล้วก็น่าจะอยู่ในเรื่องเดียวกันถูกไหมคะท่านรอง

ถ้าเรียงตามเอกสารที่ได้จากสตมมาคือเรียงตามบุคคลนะคะ

ขอเป็นตัวคนที่ทางคุณพันนิกาบอกว่า
คือเหมือนกับตกเป็นแพ้ในสถานะแพ้
ก็คือคนที่มีสัญชาติสวิสนะคะ

ประเด็นก็คือคือในส่วนของ

กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางทำไมเขาถึงกลายเป็นแพ้ได้

แต่กรณีที่พอมีการตัดสินเสร็จแล้วเขาออกนอกประเทศไทยไปแล้ว

ค่ะคือคือจริงเวลาเราพูดตัวเลขหนึ่งร้อยปีเนี่ย
ปีเป็นตัวเลขที่อยู่ในคำพิพากษาคดีเขา
แล้วสตมต้องบังคับใช้ตามคำพิพากษา
หรือเป็นตัวเลขที่สตมมาเทียบ
แล้วก็อ้อตามกฎหมายสตมคือเข้าไม่ได้อีกร้อยปีนะ
เป็นเป็นกฎหมายใครคะ คือจริงจริงมัน

คนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองไม่ได้ปรากฏอยู่หรอก
แต่ประเด็นก็คือว่าตามพรบคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยนะฮะมาตราสิบสองวงเล็บหกเนี่ย
มาตรา สิบสองวงเล็บหกเนี่ยท่านระบุไว้เลยว่า
คนที่ได้รับโทษโดยคำพิพากษาของสารไทยเนี่ย
อันนี้เราก็จะห้ามเข้าประเทศไทย
ห้ามก็เป็นการการที่ห้ามตลอดไปเลย
โดยเราจะนำข้อมูลไปลงในบัญชีเฝ้าดู
คือฐานข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ค่ะ
ในในหน้าจอที่เราจะบันทึกเนี่ย
มันก็จะมีบันทึกตั้งแต่ หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี
แล้วก็ถ้าเป็นโทษเกี่ยวกับการดำเนินคดีอาญาหลายอย่าง
ลักวิ่งชิงป้นเกี่ยวกับทรัพย์ชีวิตร่างกายอะไรต่างก็

ประเด็นก็คือในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะเขียนเป็น

คือพูดง่ายเนี่ยนะครับ
เราไม่ได้มองว่าพิพากษา กี่ปีจำคุกกี่ปีนะครับ
ในมุมของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
เรามองว่าเป็นบุคคลที่ถูกพิพากษาจำคุกแล้ว

พอชาวต่างชาติได้รับโทษจำคุกแล้วในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ก็จะเข้าข่ายเป็นบุคคลต้องห้าม

ซึ่งเราเรียกกันว่ามาตราสิบสองค่ะนะฮะ
ซึ่งเป็นลักษณะของบุคคลชาวต่างชาติ
ซึ่งได้รับโทษจำคุก ในคดีอาญา

สิทธิ์ในการเข้าประเทศไทยเนี่ยเป็นอันหมดกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงก็คือ
ห้ามเข้าประเทศไทยตลอดชีวิต
แต่เนื่องจากในระบบโปรแกรม
ของผู้ออกแบบโปรแกรมในระบบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย

ที่เราเรียกกันภาษาที่เข้าใจกันเอง
มีตั้งแต่ห้าปีสิบปีอย่างที่ท่านรองพูดนะครับ
สูงสุดคือคนที่ไม่ให้เข้าเลยตลอดชีวิตเนี่ย

แต่เขาใช้ตัวเลขหนึ่งร้อยปี
ซึ่งเป็นการประมาณการของอายุคน
ว่าเต็มที่เนี่ยร้อยปีคงไม่มีใครเดินทางแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองบอกว่าคือไอ้คำว่าร้อยปีเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีเขียนไว้ในกฎหมายสตม.
มันเทียบจากอะไรนะคะระเบียบเหรอคะหรือประกาศ
หรืออะไรคะ คือเปรียบเทียบจากความเป็นจริงอะ
อย่างที่ท่านรองผู้การท่านพูดนะครับ
คือคนเราคนอายุถึงร้อยโอกาสมันน้อยอยู่แล้ว
กว่าจะทำผิดอาจจะอายุยี่สิบสามสิบแรงต่าง

คือเดี๋ยวนะคะคือในคำพิพากษาของเขา
เนี่ยในคำพิพากษาจะไม่ได้ระบุว่า
บุคคลคนนี้จะกลับเข้าประเทศไทยไม่ได้อีกกี่ปีไม่มีใช่ไหมคะ

แต่ว่าเป็นงานของสตมที่มาถอดจากโทษที่เขาได้รับ

เมื่อชาวต่างชาติคนนั้นถูกพิพากษาโทษจำคุก

ความผิดเรียบร้อยแล้วมีการรับโทษเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ชาวต่างชาติกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเข้าข่ายเป็นบุคคลต้องห้ามทันที
คำว่าเป็นบุคคลต้องห้ามก็คือไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้เลย
เมื่อไม่สามารถอยู่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการ
เขาเรียกว่าในประเทศหรือส่งกลับประเทศของตัวเองไปนะครับ
แล้วก็จะขึ้นเป็นบัญชีบุคคลต้องห้ามไว้
คราวนี้การขึ้นบัญชีบุคคลต้องห้ามเนี่ยมันมีกรอบ
เป็นรายละเอียดในเชิงเทคนิคเขาเรียกว่าโปรแกรม
เรียนขอถามแทรกท่านโฆษกท่านรองตรงนี้ค่ะ
คือว่า ห้าปีสิบปีร้อยปีซึ่งหมายถึงตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ
เทียบไงคะคือจำคุกกี่ปีโทษจำคุกกี่ปีหรือยังไงคะ
นองนี้อันนี้แต่สำหรับโทษจำคุกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะซึ่งถ้าสมมุติแบบเกิดเป็นโทษจำคุกเนี่ยเท่ากับว่าทุกคนจะเข้าร้อยปีหมดไหมคะ
เข้าหมด อ๋อ เข้าหมด

ความหมายคือตลอดชีวิตแต่ว่าคืออันนี้มันเป็นตัวเลขที่สื่อสารกันในระบบเรียนสรุปแบบนี้
มันเหมือนกับเป็นตัวเลขที่เป็นโค้ดที่มันจะต้องกดลงไป
แล้วอย่างสมมุติว่าต้องคดีไปเหมือนกันนะคะคือสถานะชาวต่างชาติ
รับโทษแล้วด้วยนะคะคดียาเสพติด คดียาเสพติดนี่กี่ปีคะ
คดียาเสพติดเนี่ยโทษจำคุกเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่กรณีไป
อันนี้เป็นเรื่องของสารพิพากษา แต่เมื่อมีการจำคุก
ถือว่าถูกจำคุกเป็นบุคคลต้องห้ามตามพรบคนเข้าเมืองแล้ว
ก็ห้ามเข้าคุกห้ามเข้าประเทศไทยตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะฆ่าคนตาย ตลอดชีวิตนะคะ เหมือนกัน
เป็นคดีอาญาทุกคดี ทั้งหมดและถูกจำคุกแล้ว อืม อื
จะเข้าตลอดชีวิตหมดใช่ไหมคะซึ่งมันไม่มีทางเลือกอื่นให้เลย
ถูกไหมคะ ไม่มีครับเพราะว่ากฎหมายก็บรรยัติไว้อย่างนั้น
แล้วห้าปีกับสิบปีต่างกันไงคะ
มันมีกรอบเวลาอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งละ

ดีแล้วคุณจอมขวัญถามอย่างนี้เพราะว่าจะได้ถือโอกาสอธิบาย
เพราะฉะนั้นมีอีกเป็นกระตั๊กเลยค่ะคำถาม

สมัยก่อนเนี่ยนะครับเราเรามีการเดินทางเข้าออกเนี่ย
ว่าชาวต่างชาติอยู่เกินเวลาเนี่ยเราจะปรับ
ตามกฎหมายให้ปรับวันละห้าร้อยแต่ไม่เกินสองหมื่นบาท
แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เนี่ยชาวต่างชาติเขามีการลักไก่กัน ง่ายๆ ค่ะ
ก็คือเกินสองหมื่นบาทพวกนี้ห้ามเกินสองหมื่นบาท
กฎหมายเขียนอย่างนี้ถ้างั้นอยู่ห้าปีไปเลย
แล้วยอมจ่ายปากค่าปรับสองหมื่นบาทเพราะฉะนั้นเนี่ย
ในรัฐบาลในในรัฐบาลท่านนายกประยุทธ์เนี่ยแหละครับ

ก็เลยมีคำสั่งเมื่อครั้งสมัยท่านเป็นคสชนะมีคำสั่งคสชออกมานะครับ
ให้มีการปรับคนที่อยู่เกินอย่างเช่นว่า อยู่เกินกำหนดหนึ่งปีขึ้นไปอะไร เงี้ย ค่ะ
จะเข้าไม่ได้อีกกี่ปี ค่ะเป็นการกำหนด อ่าเน้นกลับมานะคะ ขึ้น blacklist กี่ปีอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นครับ
อยากมีประเด็นอะไรกับของคนนี้พูดอีกไหมคะในส่วนของสตมไม่มีมั้งคะ
ก็จริงประเด็นนี้ไม่ไม่มีข้อน่าสงสัยอะไรนะฮะเพราะว่าตามกรอบนี้
มาถึงโจโลที่เขาเรียกกันนะคะโจโลเนี่ยเอาเดี๋ยวก่อน
คือเนื่องจากที่ฉันเห็นเอกสารของสตมเนี่ยแหละค่ะที่ทำมาตอนแรกก็ไม่ได้สงสัย
ทีนี้พอมาเทียบเคียงกับเอกสารของสตมที่ทำมาเนี่ยนะคะเรียนสรุปเป็นภาพใหญ่ก่อนนะคะ
คนหลังจากนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือหนึ่งคือโจโลสองคือตันเคงฉีนะคะ
ซึ่งเป็นคนถือเงินเนี่ยนะคะแล้วก็ลูไอซ์วอนหรือว่าเป็นมือกฎหมายเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
คนนี้เป็นสามคนที่มีหมายแดงทั้งสามคนถูกต้องไหมคะ มีหมายแดงครับ ใช่ครับทั้งสามคน ทั้งสามคน และหมายแดงที่ทั้งสามคนนี้

คือเอางี้งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเราเรียงทีละคนคือที่ฉันถามแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะ
คือมันทั้งเอาข้อมูลของคุณพันนิกาแล้วก็มาบวกกับข้อมูลที่ฉันได้เพิ่มเติม
จากของสตมที่เรียนนั่งเลี้ยงเมื่อกี้นานนะคะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะตกลงแล้วเท่ากับว่า

ยังเข้าใจว่าทั้งสามคนมีหมายแดงเหมือนกัน
และทั้งสามคนมีหมายแดงทั้งของมาเลและสิงคโปร์

โจโลเนี่ยนะคะประเด็นของโจโลก็คือว่า
เป็นประเด็นใหญ่สุดนะคะคือหมายแดงออกมาแล้ว
เข้าเข้าออกออกทำไมไม่จับ
แค่นี้เองเรียนให้สตมเลือกอธิบายก่อนเลย

ใช่ค่ะเจอโลคือคนสำคัญที่สุดนะคะ
เป็นคนสำคัญในการคิดการทำต่างให้
คือถ้าตามที่คุณพันนิกาบอกเนี่ยนะคะ
คือเขามีหมายแดง
และเขายังเข้าออกประเทศไทยได้
คำถามคือทำไมตมไม่จับ

เขาเรียกว่าเป็นหมายจับของตำรวจสากลนะครับ
โดย โดย หมายแดงคือหมายจับใช่ไหมท่านรอง

ซึ่งหมายความว่าบุคคลผู้นี้เนี่ย
ประเทศเจ้าของที่ไปติดต่อกับตำรวจสากล

หมายแดงหมายเหลืองหมายชมพูหมายน้ำเงิน

งั้นเดี๋ยวจะไปต่อไม่ได้
คำว่าหมายแดงเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้
เขาเป็นหน่วยงานข้อมูลกลาง
ที่มีการ สร้างความร่วมมือกันระหว่างประเทศ
สมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศด้วยกัน
เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรข้ามชาติต่างนะครับ
แล้วก็มีการกำหนดฐานข้อมูลหลายเรื่องเลย
ส่วนหนึ่งก็คือฐานข้อมูลเรื่องของเขาเรียกว่า

ของประเทศต่างในเครือสมาชิก
ที่เห็นว่าบุคคลคนนี้มีความสำคัญ
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรกันหลัง
คราวนี้การปฏิบัติในเครือสมาชิกหมายความว่าอะไร
ในการเดินทางไปประเทศต่างของบุคคลที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ประเทศที่เป็นปลายทางเขาสามารถจะใช้วิจารณญาณ
ในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้บุคคลคนนี้เข้าประเทศก็ได้
หรืออาจจะมีการร้องขอในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ว่าเป็นอาชญากรข้ามชาตินะซึ่งสำหรับประเทศไทยเนี่ย
ก็ถ้ามีข้อตกลงเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดน

เรียนถามแบบนี้นะคะเอาภาษาชาวบ้านอย่างนี้ฉันเลยนะคะ
หมายแดง ที่โจโลมีเท่ากับว่าผ่านตมปุ๊บตมจับได้เลย

อย่างนี้ฮะหลักการของงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ถ้าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อการเข้าประเทศ
อันนี้เป็นหลักการของตรวจคนเข้าเมืองทั่วโลก
การก่อเหตุในประเทศอื่น
มันไม่ใช่การก่อเหตุในประเทศเรา

ถ้าเขามีการร้องขอมีการประสานงานและร้องขอมา
อาจจะมีการดำเนินการภายใต้ข้อสั่งการหรืออะไรก็แล้วแต่

เดี๋ยวนะคะในหมายแดงต้องระบุในตัวหมายแดงเองไหมคะ
ว่าโทรบอกประเทศต้นทางถามประเทศต้นทางก่อนจับได้เลย
หรือยังไงคะหรือมันมันมีวิธีปฏิบัติในหมายแดง
หรือว่าจริงคำว่ามีหมายแดงปุ๊บ
ประเทศปลายทางซึ่งคนนั้นไปเข้าประเทศนั้นเนี่ยนะคะ
จับได้เลยแล้วส่งประเทศที่ขอหมายแดงไว้
เขาจะบอกพฤติกรรมของการก่อเหตุเอาไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิธีปฏิบัติมีการปฏิบัติได้หลายอย่างนะครับ
ถ้าเป็นหมายแรงลักษณะ Red Notice ตามปกติ
เราก็จะปฏิเสธการเข้าเมืองแล้วก็ส่งตัวกลับไปที่ประเทศต้นทาง

คือเราไม่ให้คนที่มีหมายแดงเข้าประเทศเรา
ใช่ แล้วก็จะมีการแจ้งอาจจะมีการส่งข้อมูลให้ทางสถานทูตของประเทศนั้น
เขาต้องการตัวว่าขณะนี้ประเทศไทยได้มีการปฏิเสธการเข้าเมือง

กักกักตัวไว้ที่สนามบินได้ไหมคะกักตัวกักตัว
คำว่ากักตัวอย่างนี้ฮะสำหรับสนามบินเนี่ย
เราใช้คำว่ารอการส่งกลับเพราะว่าเครื่องบินมันจะต้องรอไฟล์ท
ใช่ไม่ใช่อยู่ดีเขาก็จะขึ้นเครื่องไหนก็ได้ไม่ใช่
ซึ่งหมายความว่านะคะเรียนยังไม่เข้าเรื่องเนื้อจริงนะคะ
คือสมมุติว่าใครก็แล้วแต่มีหมายแดงนายกอ มีประเทศที่บอกว่า
เนี่ยคนนี้หมายแดงประเทศเราต้องการนะคะแล้วนายกอกำลังจะเข้าประเทศไทย
แล้วปั้งขึ้นมาที่คอมพิวเตอร์เท่ากับว่าตำรวจไทย
ไม่ใช่สตมเนี่ยคือแค่ไล่เขากลับไปหรือจับเขา

เพราะว่าเขาไม่ได้กระทำผิดในประเทศไทย
แล้ววิธีปฏิบัติสมมุติเขามาถึงเนี่ยมาถึงด่านตมขาเข้าของเราแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วประเทศต้นทางจะได้อะไรจากการมีหมายแดงมาแปะไว้ที่ประเทศไทยคะ
การมีหมายแดงเนี่ยมันทำให้ สกัดกั้นการเดินทาง
สกัดกั้นการเดินทางคือตัดตอนการเดินทางของคนร้าย
ให้คนนี้ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมคะประเทศนั้นปฏิเสธประเทศนี้ปฏิเสธ
เขาก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วใช่ไหมคะเท่ากับว่า
หมายแดงไม่ได้แปลว่าเห็นแล้วต้องจับ
แต่หมายแดงมีไว้เพื่อเห็นแล้วปฏิเสธไม่ให้เข้า
แล้วก็แจ้งเจ้าของหมายเพราะในหมายแดงจะระบุ
เวลาแจ้งเจ้าของหมายเนี่ยคือแจ้งสถานทูตเขาที่อยู่ในประเทศเรา
หรือแจ้งอินเตอร์โพลเป็นคนกลางหรือแจ้งไปที่ประเทศเขาเลยคะ
ก็แจ้งสถานทูตนะครับใน ใช่ สถานทูตเขาในประเทศเรา
ทีนี้คำถามเดี๋ยวก่อนปิดเบรกนะคะ
คือเวลาขอหมายแดงเนี่ยนะคะอย่างประเทศกอไก่

เวลาเขาขอผ่านอินเตอร์โพลเนี่ยคืออินเตอร์โพลเป็นคนติดต่อเรา
หรือเขาต้นทางต้องติดต่อทั้งอินเตอร์โพลตำรวจสากล
และต้องติดต่อเราด้วยตัวเองคะ
ทำได้ทุกกรณีแล้วแต่สถานการณ์
ทีนี้คำถามก็คือว่าในส่วนของโจโลเนี่ยนะคะ
เราได้เคยมีการปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศไหมคะ
ในส่วนของโจโลเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับ
ไม่เคยมีคราวนี้อย่างนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ
มีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยเนี่ยทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้งด้วยกัน
มีเดินทางทางดอนเมืองบ้างนะครับทางภูเก็ตบ้างทางเชียงใหม่บ้างนะครับ
เขาเดินทางเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาปี สองพันห้าร้อย
ครั้งหลังสุดเนี่ยคือเข้าครั้งสุดท้ายเนี่ย

คราวนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ทำไมตำรวจไทยไม่มีการดำเนินการหรือปฏิเสธการเข้าเมืองไป

ประเทศไทยเนี่ยงานตรวจคนเข้าเมืองเราเนี่ย

เรามองเห็นว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยคือเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ

เราจะใช้วิธีการรอรับการประสานตรงจากหน่วยงานตำรวจต่างประเทศ

ถ้ามาเลเซียเขาต้องการเขาอาจจะประสานตรงมาที่เราว่า
ขอให้ตั้งข้อสังเกตกับบุคคลคนนี้นะ
ให้เป็นบุคคลที่ทางการมาเลต้องการตัวลักษณะเนี้ย นะ
หรือมีการผ่านกระทรวงการต่างประเทศมาแล้วแต่กรณีไป
แต่กรณีอย่างนี้เนี่ยมันเป็นหมายจับใน

เชื่อมโยงข้อมูลกับตำรวจสากล
มันเพิ่งมีการดำเนินการวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน

แต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่สตมต้องอธิบาย
เพราะว่า เรียนยังไม่ได้อิงของคุณช่อ

บอกว่ามันมีอยู่สองหมายจับสำหรับโจโลนะคะ
ก็คือหมายจับสิงคโปร์ลงวันที่เจ็ดตุลาคมห้าเก้านะคะ
เดี๋ยวค่อยมาเรียงคุณผู้ชมด้านล่างจอนะคะ
ตุลาคมห้าเก้าใช่ไหมคะแล้วก็อีกหมายหนึ่งคือของมาเลเนี่ยนะคะ

ทีนี้ถ้าเราเทียบเราไปสีแดงตรงกลางนะคะ
ที่ออกจากประเทศไทยครั้งสุดท้ายคือ สิบสาม พฤษภาคม หกหนึ่ง เนี่ย
เราอาจจะตั้งคำถามได้ว่า
อ้าวแล้วของสิงคโปร์ที่มาตั้งแต่ปีห้าเก้าไปไหนล่ะคะท่าน
เพราะว่าของมาเลเนี่ยนะคะยังเข้าใจได้
เพราะเขาออกไปก่อนที่ของมาเลจะขอใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมสีแดงอันท้ายสุดค่ะ
เข้าระบบสตมเมษาหกสอง คือถ้าจะเอาตามนี้นะคะ
หลุดหลุดเปราะเดียวเดี๋ยวเปราะหน้ากลับมา
ขอตั้งนานทำไมเข้าระบบช้าแล้วอย่างนี้นี่ประเทศที่เขาอยากจะได้
เขาจะพึ่งอะไรประเทศไทยได้คะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ทางคุณพันนิกาทวงถามเนี่ยนะคะ
ก็คือนี่แหละค่ะเรื่องของโจโลที่ว่าเข้าออกประเทศไทย
ทั้งที่มีหมายแดงอยู่ทำไมถึงไม่มีการติดต่อประสานงาน
แต่ถ้าดูการชี้แจงโดยใช้เอกสารของสตมนะคะ
แล้วดิฉันก็เรียงลำดับตามของสตมเลยนะคะ
คือมันก็ยังมีคำถามได้อยู่ว่าอ้าวคือถ้าเราเอาของมาเลเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพนะคะ เขาออกไปสิบสามพฤษภาหกหนึ่งนะคะ
ของมาเลมีหมาย สิบเอ็ด มิถุนาหกหนึ่ง อันนี้เลยแล้วถือว่าเลยแล้ว
ไม่เกี่ยวเรียนขอตัดหมายของมาเลทิ้งก่อนนะคะ
แต่ทีนี้ของสิงคโปร์เนี่ยนะคะเจ็ดตุลาตั้งแต่ห้าเก้า
ตั้งแต่ห้าเก้านะคะ อะไม่เท่าไหร่ที่สงสัยบวกเข้าไปเป็นประเด็นที่สองคือ
เอ๊ะทำไมหมายเข้าระบบสตมยี่สิบเก้าเมษาหกสองเอ้าหนักเข้าไปอีกหน่อยค่ะท่าน
เอาประเด็นไหนก่อนเอาประเด็นนี้ก่อนเอาประเด็นของสิงคโปร์เนี่ยนะคะ
ที่ขอเนี่ยมันลงวันที่เจ็ดตุลาห้าเก้าเขาออกไปจากประเทศเราครั้งสุดท้ายนะคะ
โจโลเนี่ยคือสิบสามพฤษภาหกหนึ่ง จริงๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
เพราะว่าเพราะว่าเราจะรู้ได้ว่าเรามีหมายพวกนี้ หรือการขึ้นเรียนโนติสได้เนี่ย
จากการเชื่อมโยงระบบ ค่ะ นะฮะซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเราเนี่ย
ยี่สิบสี่ เซเว่น วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสอง นี่เองครับ นะเพิ่งมีการทำงานเชื่อมโยงกัน
อ้าวแล้วก่อนหน้านั้นถ้าประเทศนั้นประเทศนี้จะมีหมายมาแปะไว้ที่ประเทศไทย
ว่าถ้าเนี่ยเขาอยากได้คนนี้ บอกเขาด้วยนะทำไงกันคะ
ไม่ใช่ว่าจะครบทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศที่จะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ
มันมีมันมีเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องของระบบเทคโนโลยี
เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลต่างเนี่ยนะครับ
ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมีการเชื่อมโยงระบบพวกนี้นะครับ
ถึงบอกว่าทำกันยังไงก็ใช้วิธีการประสานตรงมาที่เรา

มีการประสานตรงระหว่างสถานทูตด้วยกระบวนการของหน่วยงานด้านความมั่นคง
มีการประสานงานอย่างนี้เราถึงจะมีการตรวจสอบในสมัยก่อนเราทำอย่างนั้น นะฮะ
ซึ่งสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะในอดีต
หมายถึงไงคะคือเขาก็ส่งเป็นเอกสารกระดาษมา
คุณจอมขวัญเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่า ประเทศสมมติว่าประเทศในแถบยุโรป
เดินทางมาประเทศไทยถามว่าเรารู้ไหมครับ
ไม่รู้ถ้าเขาไม่ส่ง เราไม่รู้ถ้าเขาไม่ส่ง
แต่ถ้าเขาบอกว่าเขารู้ข่าวว่าไอ้นี่เดินทางมาในประเทศไทย
เขามีการประสานงานโดยตรงระหว่างหน่วยงานซึ่งมีความอาจจะมีความสัมพันธ์โดยตรง
เขาเรียกว่าการประสานข้อมูลกันระหว่างประเทศว่ามีบุคคลที่ต้องการนะ
เดินทางมาประเทศไทยฝากทางหน่วยงานตำรวจช่วยดูหน่อย

คือประเทศที่ประเทศที่ต้องการตัวต้องเป็นคนรู้เองใช่ไหมคะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาไปไหนนะ
เพราะเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่าใครจะไปก่อคดีคนมีทุกประเทศมีคนร้ายหมด
อันนี้เราพูดเราพูดวิธีปฏิบัตินี้ถึงพุทธศักราชเท่าไหร่คะ
ถึงบอกว่า หกสอง เนี่ยเราถึงมีเริ่มมีการพัฒนาระบบ ซึ่งซึ่งซึ่งมันมีแล้วไงในขณะนี้

ไม่ใช่ครับผมว่าในอาเซียนเนี่ยประเทศไทยยังเป็นประเทศแรกซะด้วยซ้ำไป
อย่างนี้ฮะอย่างที่รองรองเชิงหล่นพูดเนี่ยนะฮะ คือตอนนี้ประเทศทั้งโลกเนี่ยมีประมาณ สองร้อยสี่ ประเทศ ค่ะ
แต่ประเทศที่เป็นสมาชิกของตำรวจสากลเนี่ยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศ
ประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เชื่อมโยงระบบข้อมูลฐานข้อมูลกันเนี่ย ค่ะ
มีทั้งหมดประมาณร้อยประเทศตอนนี้นะฮะ ร้อยประเทศ ค่ะ
ผมผมไม่ลงไม่ลงลึกไปถึงว่าเชื่อมกี่ระบบเชื่อมไปอะไรผมผมไม่พูดแล้วกันนะครับ
ประเทศเราเนี่ยถือว่าประเทศแรกในอาเซียนที่เชื่อมโยงระบบ
เท่ากับว่าหมายแดงของเขาเนี่ยเข้าระบบสตมของไทยวันเดียวกันเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าไม่ต้องไปถามหรอก
ว่าที่ออกมาลงวันที่เจ็ดตุลาคมห้าเก้า

เข้าระบบ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสองเนี่ย ในวิธีการประสานนะ มีการประสาน
แบบเป็นทางการ ด้วยวิธีการทางการทูตก็มีนะครับ
ด้วยวิธีการด้วยภายใต้ข้อตกลงส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็มี
ซึ่งก็จะต้องผ่านอายการหรือมีการประสานงานโดยตรงระหว่างหน่วยงาน
ก็มีฮะแล้วแต่กรณีตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งกรณีตรงนี้ ไม่มีการประสาน
ซึ่งถ้ามีการประสานผมเชื่อแน่เลยว่าเราไม่ปล่อยไว้แน่
คือเท่ากับว่าขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียวคือเท่ากับว่าอันนี้คือของ โจโลนะคะที่คำ
ขออภัยค่ะที่คำอธิบายคือว่าระบบมันเพิ่งเชื่อมกันคือ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสอง
ทีนี้มันเป็นคำอธิบายเดียวกันกับอันนี้จากบอร์ดของสตมเองนะคะ
ก็คือของตันเคงฉีนะคะ ที่บอกว่าหมายจับของมาเลลงวันที่สี่มกราคมหกสอง
ก็ยังไม่อยู่ในระบบเพราะว่าระบบมายี่สิบเก้าเมษาหกสอง อ่า แต่ทีนี้มาขออะอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเหมือนกันค่ะ ใช่
คือจะมาจบตรงที่ระบบเชื่อม ยี่สิบเก้า เมษาหกสอง ต่อให้มาเลออกมา สี่ มกราหกสอง
ไม่มีปัญหาอะไรที่เราต้องทำเพราะระบบเรายังไม่เชื่อมถัดมาค่ะ
อันนี้ถ้าบอร์ดอันถัดไปนะคะถ้าเรา อะ ถัดไปอีกหน่อยนึงอันนี้อ่าอันนี้ค่ะคือหมายจับอันนี้มายี่สิบเก้ามิถุนา
เพราะระบบยังไม่เชื่อ คืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า เขาก่อเหตุเขาเป็นคนร้ายในประเทศเขานะ

เพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่
แล้วก็กลายเป็นว่าเราปล่อยให้คนร้ายเข้ามา

หลายครั้งที่มีการประสานงานจากหลายประเทศมานะครับ
อาจจะเคยได้ยินมีการจับกลุ่ม คนร้ายสักคดีสำคัญ

แล้วก็เราก็ไปช่วยประสานงานและดำเนินการจับกลุ่มส่งตัวกลับไปให้เนี่ย

ก่อนหน้าที่จะมีการเชื่อมโยงระบบตำรวจสากลเนี่ย
ก่อนหน้านั้นก็มีหลายคดี

เดี๋ยวนะคะประเทศต้นทางที่เขาจะประสานมาที่บ้านเรา
เขารู้ไหมคะว่าประเทศไทยยังไม่เชื่อมจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า เมษายน หกสอง

ว่าเชื่อมไม่เชื่อมยังไงนะฮะ
อย่างสมมุติเรากลับมาที่โจโลนะคะ
ที่บอกว่าของสิงคโปร์ออกเจ็ดตุลาห้าเก้า
ตุลาห้าเก้าเวลาประเทศต้นทางขออินเตอร์โพลออกหมายแดงที่ว่านี้เนี่ยนะคะเขา
เขาออกหมายเดียวแล้วกระจายไปทั่วโลก
หรือเขาออกว่าประเทศไหนจะให้ไป

ไม่เขาจะลงในฐานข้อมูลใหญ่ของเขาฮะเพราะว่า
เพราะว่าในผมถึงบอกว่าอินเตอร์โพลเนี่ยคือศูนย์ประสานงานเรื่องข้อมูลข่าวสาร
คือเท่ากับว่าที่หมายจับของสิงคโปร์ออกเจ็ดตุลาคมห้าเก้าเนี่ย
คโปร์รู้ยังคะว่าส่งมาประเทศไทยเราก็ยังทำอะไรให้ไม่ได้
เขาไม่ได้ส่งมาประเทศไทยเขาส่งลงในระบบอินเตอร์โพล

ซึ่งคนคนนี้จะเดินทางไปประเทศไหนก็ได้
ตกลงหมายเนี่ยเรารับจากสิงคโปร์หรือเรารับจากอินเตอร์โพลคะ
ไม่ได้ฮะหมายเนี่ยเราเราผมใช้คำว่าเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของอินเตอร์โพล
นะนึกออกไหมอินเตอร์โพลเนี่ยมันมีศูนย์ศูนย์ฐานข้อมูลอยู่
แต่อันนี้จริงถ้ามีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่นะ
เราจะมีตัวแทนของตำรวจสากลอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
กองการต่างประเทศเนี่ยนะฮะที่เขารับผิดชอบตรงนี้อยู่นะครับ
แต่ว่าในสิงคโปร์เนี่ยเขาในในเอเชียเขาจะใช้ประเทศ

อันนี้ก็จะเป็นตัวของการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะฮะ

เอาตามนี้เลยคือสิงคโปร์จะบอกไทยว่าเราต้องการตัวคนนี้
สิงคโปร์ไปอินเตอร์โพลก่อนแล้วให้อินเตอร์โพลบอกไทย

ประเทศไทยประเทศเดียวเขาอยากจะลงเป็นกลางเอาไว้
ถ้ามีถ้ามีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลหรือประเทศไหนสามารถเชื่อมโยงได้
ก็สามารถ ลิงก์ขึ้นมาในระบบได้เลยนะฮะ
ประเด็นที่สองถ้าเขาต้องการตัวแล้วเขารู้ว่าคนคนนี้เดินทางมาประเทศไทย
เขาอาจจะมีการประสานตรงมาที่ประเทศไทยก็ได้
หรือว่ามันเป็นประสานตรงมาที่ไทยคะ?
ถ้าประสานตรงมาที่ไทยไม่มีปัญหาเลย

ถ้าเขาประสานตรงมาอย่างเช่นตำรวจสิงคโปร์

เรื่องนี้เราไม่นิ่งเฉยอยู่แล้วมีการดำเนินการอยู่แล้วครับ
แต่ที่ที่กำลังพูดเนี่ยคุณจอมขวัญจะเข้าใจว่า

มันยังไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันนะครับ

เดี๋ยวให้คุณพันนิกานะคะได้ลองโฟนอินเข้ามา

แต่เดี๋ยวให้คนที่เปิดประเด็นเป็นคนถามแล้วกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันกับคุณพันนิกาวานิสนะคะ

คือเรียนมีเวลาคุยได้แค่ของโจโลนะคะ

เอางี้ค่ะเท่าที่คุณช่อได้ดูในรายการ

ยังมีประเด็นไหนที่ยังติดใจอยู่คะ
คือถ้าจะถ้าจะบอกว่า

ดิฉันก็ไม่มีคำไหนจะมอบแล้วนะคะ

แต่ว่าดิฉันเผอิญว่า
ซึ่งเป็นแถลงการร่วมระหว่างสำนักงานอัยการสูงสุดของสิงคโปร์
หน่วยงานเกี่ยวกับอาชญากรรมทางธุรกิจการค้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสิงคโปร์
ซึ่งในเอกสารทางการของสิงคโปร์ฉบับนี้นะคะเขาระบุไว้แบบนี้ค่ะ

นี่เป็นเอกสารจากทางสำนักงานอัยการสูงสุดและทางตำรวจของสิงคโปร์นะคะ

ด้วยการร้องขอของสิงคโปร์
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีอาชญากรรมในสิงคโปร์
แล้วก็ไม่สามารถตามหาตัวได้ในสิงคโปร์
เมื่อมันเผยแพร่ออกมานะคะ
ดิฉันก็เลยไม่เข้าใจว่า

เราสามารถพูดได้ง่ายแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ว่าเราไม่รู้แล้วก็เราก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเรื่องนี้
คือจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นที่ตัวเทคโนโลยีนะคะ
คือการเชื่อมระบบมันเพิ่งมาขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายน หก
ตามคำอธิบายของสตมนี่คะคุณช่อ

แต่ว่ามันเชื่อมมายังไม่ถึงปลายทางอย่างเรา
ดิฉันก็เลยถึงได้บอกค่ะถ้าเราจะพูดว่าทุกอย่างเชื่อม
หมายเชื่อมเข้าระบบตมเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสอง
ทุกอย่างก็เลยปรากฏตอนนั้นหมายที่ออกก่อนหน้านั้นก็ไม่ปรากฏเนี่ย
ดิฉันคิดว่ามันคงง่ายเกินไปที่จะพูดแบบนั้นนะคะ
อืม
ดิฉันคงไม่สามารถถกเถียงกับท่านได้ว่าท่านเชื่อมหรือไม่เชื่อมระบบอย่างไร
เพราะว่าท่านเป็นผู้ดูแลระบบไม่ใช่ดิฉันก็คงไม่สามารถจะถกเถียงกันได้หรอกค่ะเรื่องนี้นะคะ
แต่ข้อสังเกตของดิฉันก็คือถ้าจะเอากันแบบนี้จริงใช่ไหมคะ

แล้วก่อนหน้านั้นจะมีหมายแดงอย่างไรก็ไม่สนทั้งสิ้น
ต้องให้ประเทศที่เป็นผู้ติดตามอยู่นั้นมาคุยกับ
มาแจ้งกับรัฐบาลไทยเองนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณจอมขวัญไหนแล้ว
ฉันขอขอแถมไปถึงตังเค็งสีนะคะ
ดิฉันก็มีข้อมูลที่ตรงกันแต่มีเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
ก็คือข้อมูลของตมกับดิฉันตรงกัน
ทีนี้ดิฉันมีข้อมูลว่าตันเชียงศรีเนี่ยเมื่อวันที่หกกันยายนสองพันสิบ
แต่เจ้าหน้าที่ตมพบว่าเขาเป็นบุคคลเฝ้าระวัง
แต่ก็ยังต่อให้อีกแค่ต่อวีซ่าให้อีกสิบสี่วันมีสองประเด็นนะคะ
กันยาเนี่ยเขาอยู่จนวีซ่า overstay แล้วนะคะ เพราะว่ามันครบกำหนด สิบหก กรกฎาคม
เจ้าหน้าที่ยังต่อให้อีกสิบสี่วันขอคำตอบในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
คุณพันนิกาคะอย่าหาว่างั้นอย่างนี้เดี๋ยวฉันเหลือนาทีเดียวเนี่ยไม่เหลือแล้ว
ยังไงเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายขอบคุณคุณพันนิกาตอนนี้ก่อนนะคะ

อ่าค่ะงั้นขอเป็นประเด็นนี้ค่ะอันนี้เป็นงานสตมเลย
อันนี้ตอบไหมคะหรือจะตอบรวมปิดท้ายค่ะท่าน
ครับคือถ้าเผื่อ ก็ก็ก็ ในส่วนนี้ตามที่คุณมณิกาพูดมานะครับก็
ในส่วนนี้ก็คงจะเป็นข้อมูลที่จะต้องไปตรวจสอบ
เพื่อให้ได้ความถูกต้องกันแล้วกันนะครับอีกส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็คือเพราะวันนี้เป็นงานของหน่วยงานโดยตรงนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวคงมีเป็นข่าวแถลงออกมาใช่ไหมคะท่าน

คุณผู้ชมคะคือเบื้องต้นอย่างน้อยเนี่ยสตมนะคะก็ชี้แจงแล้วเรียบร้อยนะคะ
ส่วนมันจะไม่ครบอย่างไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอติดตามข่าวในช่วงต่อไป
แล้วก็เมื่อวานนี้อธิบดีราชธรรมท่านชี้แจงแล้วนะคะ
ถ้าเอาตามที่โฆษกรัฐบาลบอกไว้เรียนเหลือสตชที่เดียวค่ะ
ถ้าท่านเห็นใจวันไหนเรียนเชิญนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขออภัยเวลาน้อยไปหน่อยนะคะ

สัปดาห์หน้าเราเจอกันสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ